แม่ข่าวนี้นะผมติดตามอยู่คุณผู้ชมติดตามอยู่ด้วยหรือเปล่า

กรณีที่เจ้าหน้าที่เขาบุกไปตรวจค้นที่ผับใหญ่ผับดังที่พัทยาน่ะ
แล้วมีการบอกเลยเคลียร์แล้วมาจับได้ไงเนี่ยเคลียร์แล้ว
ล่าสุดครับทางตำรวจเสนอปิดผับนี้ห้าปี
แล้วจะดำเนินคดีกับเจ้าของผับตัวจริงครับ
ไปดูตอนที่เขาเข้าไปค้นหน่อยที่ผมว่าที่เขาอ้างนู่นอ้างนี่ลองฟังดู

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามคืนวันเสาร์ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์

มีผู้ชายเนี่ยอ้างบอกว่าเป็นเจ้าของผับเข้ามาโวยวายโวยวายอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบถามว่านะใช้อำนาจอะไรเนี่ยเคลียร์หมดแล้วนี่
นักท่องเที่ยวนักเที่ยวกว่าสองร้อยคนอาศัยจังหวะนี้นะครับ
ฝ่าแนวป้องกันของเจ้าหน้าที่กรูออกจากผับ ไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่ยอมให้ตรวจสอบปัสสาวะครับคุณผู้ชมแล้วเจอ อะไรเป็นเม็ดเม็ดไม่รู้
เกลือนพื้นเชียวค่ะอืมต่อมาผู้บริหารผับแถลงข่าวฮะ
แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยอมรับว่าตอนนั้นเมา
นี่ใช่เมื่อกี้เหรอ อ๋อ นี่นี่คือ สองคนเมื่อกี้นะฮะไม่มีไม่มีเจตนาครับ ก็ คือด้วย
คุณผู้ชมลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ ความความ
อยากขอโทษจากใจ ว่า อะไรที่ผมผิดไปต้องขอโทษ
จากนี้ไปต้องอาจจะต้องหาโอกาสไปขอขอโทษด้วยตัวท่านอีกครั้งหนึ่ง ขณะนั้นนะครับคิดยังไงถึงอ้างออกไปแบบนั้นครับว่า คือ
ลูกสาววันนี้ด้วยตั้งใจจะกลับแล้วรู้สึกตกใจแล้วก็ชั่ววูบแอบอ้างท่านขึ้นมา
มีเจตนาอะไร ไม่มีไม่มีเจตนาครับ ก็คือด้วย เอ่อความความเครียดของส่วนตัวด้วย
อยากเอาตัวรอด แต่ก็ต้องขอโทษ
คุณผู้ชมช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญครับ
ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านไปเลยนะ
ไปตรวจสอบสำนวนคดีถึงสพเมืองพัทยาเลย
แล้วก็มอบแนวทางปฏิบัติงานให้เจ้าหน้าที่ท้องที่
โอ้โหนี่ต้องไปมอบแนวทางเลยเหรอนะฮะ
พลตำรวจโทพานุรัตน์ระบุว่าเบื้องต้นดำเนินคดีกับนายมนูยิ้มอยู่
ผู้ดูแลผับในข้อหากระทำความผิดพรบสถานบันเทิงและพรบจำหน่ายสุรา
แต่เมื่อดูคลิปอาจต้องแจ้งข้อหาเพิ่มและเตรียมประสานเมืองพัทยาให้เข้าตรวจสอบ
เรื่องพรบควบคุมอาคารว่ามีการขออนุญาตใช้อาคารถูกต้อง
หรือไม่ นอกจากนี้เตรียมสอบสวน กูเอี้ยวเขาเรียกกูเอี้ยว
เจ้าของผับตัวจริงมีประวัติเกี่ยวกับคดีฟอกเงินและยาเสพติด
รวมถึงหุ้นส่วนด้วย นี่จากข้อมูลนะผมไม่ได้พูดนะ
ทำเรื่องเสนอทางผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี สั่งปิดสถานบันเทิงดังกล่าว ห้า ปีครับ
โหตอนแรกเขาบอกเขาลงทุนเยอะมากนะเนี่ยถูกสั่งปิดห้าปี
มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นส่วนยาเสพติดที่ตกอยู่เต็มผับเนี่ย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะตรวจสอบหารอยนิ้วมือแฝงและ ดี เอ็น เอ นะครับ
เพื่อหาเจ้าของมาดำเนินคดี นักเที่ยวกว่าสองร้อยคนที่ท่านไม่ยอมให้ตรวจปัสสาวะนะครับ
พบว่าผู้ชายสามคนพยายามปลุกปั่น อืม
ปลูกปั่นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลุกฮือหนีออกจากผับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ก็เตรียมดำเนินคดีนะ
ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครับ